ไปต่อที่สมุยนะฮะต่างชาติเขาชื่นชมสมุยมาก
อยากมาเที่ยวมากสวยงามทะเลก็สวยน้ำตกก็มี
ก็เลยเดินทางมาเที่ยวจากฝรั่งเศส
แต่ก็ไปยืนเซลฟี่บนหน้าผาน้ำตกซึ่งจุดนี้เขาห้ามเข้าไปใกล้
เพราะมันเคยมีคนตกลงมาแล้วเสียชีวิต
แล้วเขาก็ขึ้นไปไปถ่ายเซลฟี่อยากได้มุมที่มันแบบสวยหวาดเสียว
สักพักหนึ่งพลัดตกลงมาร่างกระแทกโขดหินข้างล่าง

มาถึงเพิ่งเคยมาครั้งแรกแล้วเพิ่งจะมาถึงเพื่อน
ชวนขึ้นไปข้างบนก็เลยเนี่ยฮะแป๊บเดียวตกลงไปเลยนะครับ
โดยกู้ภัยกุศลสงเคราะห์เกาะสมุยต้องใช้เวลาเกือบสามชั่วโมงแล้วครับ
ในการช่วยกันกู้ร่างของผู้เสียชีวิต
ซึ่งตกลงไปติดอยู่ในแอ่งน้ำตกที่บริเวณระหว่าง
น้ำตกชั้นสามกับชั้นสี่หลังพัดตกลงมาจากหน้าผา
น้ำตกนี้ชื่อว่าน้ำตกหน้าเมืองสองบนเกาะสมุย
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงบ่ายของเมื่อวาน
ผู้เสียชีวิตก็คือในบาสเตียนพาเมีย
อายุสามสิบเอ็ดปีเป็นชาวฝรั่งเศส
เบื้องต้นพอกู้มาได้ก็นำศพนำร่างส่งโรงพยาบาลเกาะสมุย

เจ้าหน้าที่ก็เปิดเผยว่าในบาสเซียนนั้นเดินทางมากับเพื่อน
แล้วก็มาเยี่ยมเพื่อนชื่อว่านายโทมัสมูจิน

อยู่กับภรรยาชาวไทยที่นครศรีธรรมราช
แล้วก็มีการชักชวนมาเที่ยวเกาะสมุยกัน
ทั้งคู่เดินเท้าขึ้นไปชมความสวยงามที่ด้านบนของน้ำตก

พอไปถึงที่บริเวณชั้นสี่ของน้ำตก
ซึ่งอยู่ห่างจากชั้นล่างประมาณแปดร้อยเมตรครับ
บาสเตียนก็เดินออกไปที่บริเวณหน้าผาของน้ำตก
จะไปถ่ายรูปเซลฟี่มาถึงแล้วดีใจมาก
มันสวย มันสวย สุดท้ายเนี่ยลื่นพัดตกลงมาร่างกระแทก

นะแล้วก็ไหลไปติดอยู่ในแอ่งกลางของน้ำตกเลยนะฮะ
นายโทมัสคนที่พาไปก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อขอความช่วยเหลือ
แต่พอลงไปเพราะว่าเพื่อนเพื่อนตายไปแล้ว

เคยเกิดเหตุมาก่อนนะฮะต้องระวังในการเข้าไปชมน้ำตกด้วยเพราะว่าห้าเดือนก่อนหน้า
เนี้ยมีหนุ่มนักท่องเที่ยวชาวสเปนก็ออกไปยืนตรงเนี้ย ที่เดียวกันเลย
เดียวกันเนี่ยไปถ่ายเซลฟี่เหมือนกันตกลงมาตายเหมือนกัน
จุดเดียวกันเลยครับนะฮะก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้
จะห้ามหนักกว่านี้หรือเปล่าว่าห้ามขึ้นเลยหรือเปล่าหรือยังไง
เพราะว่ามีคนตายหลายครั้งแล้วก็จุดเดียวกันด้วย
นะครับก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอาถรรพ์หรือเป็นอะไรก็

มันลื่นแหละแล้วมันก็อันตรายจริงอะเนาะมันไม่ใช่ที่ปีนป่าย